สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันลอยกระทงวันที่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ดูคึกคักคึกคักวันนี้ลอยกระทงในรอบสามปีใช่ค่ะ
ยอมรับว่าเราไม่ได้มีเทศกาลลอยกระทงกันอย่างนี้นานพอสมควรแล้วนะฮะ
สองปีที่ผ่านมาเราลอยกันทางออนไลน์ส่วนใหญ่ก็คือคนก็ไม่ได้ออกไป
แล้วสถานที่ต่างก็ไม่ได้จัดกิจกรรมโดยส่วนใหญ่ ใช่
เดี๋ยววันนี้แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเป็นยังไงกันบ้าง อื
นะฮะในเรียกได้ว่าบรรยากาศการลอยกระทง หลังจากที่เรา ค่ะ
คลายล็อกจากโควิด คือเขาบอกว่าน่าจะเป็นอีเวนต์แรกของบ้านเราเนาะ
ที่ทุกคนจัดกันเต็มพื้นที่ฉะเชิงเซามีจัดไปแล้วที่เป็นแห่โอ
เราไปดูซิฮะเป็นยังไงฮะนี่ นางนพมาศ ประกวดโดยรายการยิ้มหวาน

นี่ค่ะเพราะว่าสามปีคุณแม่ที่คุณแม่บอก

แต่งหน้ามาสิบห้านาทีนะคะเพราะว่าวิ่งมาจากแจ้งพนะค่ะ
เพราะวันนี้รถติดมากเพราะว่าคนเริ่มออกมา
จริงก็คือลอยกระทงได้ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครตั้งแต่ตีห้านะพี่ไปยันนู่นน่ะ เดี๋ยวจบจากรายการก็จะไปเข้าร่วมประกวด แม่แถวๆนี้แม่เขตไหนเขา จะไปประกวดที่ไหน
รับตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสองเพราะวันนี้ที่กรุงเทพของว่าลอยกระทงได้ถึงห้าถึงตีห้าเลยนะคะถึง
ลากยาวไปเลยลากยาวไป บรรยากาศแรกอยากให้พี่เมย์พาไปที่เชียงใหม่นิดนึง

เราไปดูบรรยากาศที่เชียงใหม่นะฮะ

ไปดูวันนี้เรามีการรายงานสดนะคะ

มีทางทีมของไทยรัฐทีวีเองลงพื้นที่กันไป

ไปดูกันสักนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ

ตอนนี้ ใกล้เข้าสู่ สิบแปดนาฬิกา อร่อย

ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแน่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งทางด้านอเมริกาเองเอเชียเองก็มีเดินทางมานะครับ
เพราะว่ายอดจองห้องพักเนี่ยตอนนี้เนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
นี่แสดงเห็นว่าภาคเศรษฐกิจของการท่องเที่ยวยี่เป็งเชียงใหม่ในปีนี้
คึกคักจริงๆครับให้คุณผู้ชมชมภาพบรรยากาศสด
ที่บริเวณขวงท่าแพรหรือว่าประตูท่าแพรในตอนนี้นะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นในตอนนี้ก็คือโคมที่มีการประกวดนะครับ
เป็นของชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ร่วมกันประกวดนะครับ
แล้วก็มีการตัดสินไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
โดยโคมเนี่ยก็แสดงถึงการเคารพนะครับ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
นะครับซึ่งเป็นแนวคิดของการจัดงานยี่เป็งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีกระแสว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวเนี่ย
ที่เชียงใหม่กันจนเรียกได้ว่าเชียงใหม่แตก
ท่านผู้ว่าบอกว่าไม่จริงนะคุณผู้ชมครับเพราะว่ายังสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อีกนะครับ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมานะครับ
ส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นในตอนนี้เลยนะครับ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่วนใหญ่นะครับที่เดินทางมาที่นี่
กิจกรรมไม่ใช่มีเพียงแค่บริเวณประตูท่าแพเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าที่บริเวณท่าน้ำนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ทั้งห้าท่าน้ำของแม่น้ำปิง
ให้คุณผู้ชมไปดูที่บริเวณด้านหน้านะครับ
ซึ่งตอนนี้เตรียมตั้งริ้วขบวนแล้วนะครับแน่นอนครับว่า
นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเหมือนกันอัดอั้นนะคุณผู้ชมครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ชมความสวยงามของงานยี่เป็ง
แบบจัดเต็มแบบนี้นี่ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ
ที่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทางด้านท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่
ก็พร้อมที่จะผลักดันให้งานยี่เป็งนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ตลอดไปเลยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขยับไปดูด้านหน้านิดนึงนะครับ
ขบวนของน้องๆศิลปหัตถกรรมนะครับแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่เอง
ตรงจุดนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยมารอแล้วนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่มันเป็นคืนแรกครับคุณผู้ชมการประกวดเทพบุตรเทพธิดายี่เป็งนะครับ
นักท่องเที่ยวก็เต็มแบบนี้เลยนะครับเต็มแบบเนืองแน่นเลยจริงๆ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยบอกว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วครับ
อยากที่จะกลับเข้ามาสู่ความคึกคักแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาติดตามแล้วก็มาเที่ยวกันที่งานยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้นะครับ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันที่เก้านะครับ
วันพรุ่งนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าเอกลักษณ์ของงานยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือการแห่ขบวนนะครับ
กระทงขนาดใหญ่ซึ่งจะชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีทั้งหมด สิบห้า ขบวนนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิการอบเมืองเชียงใหม่

ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากงานยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ครับ

ค่ะ นะ คะ โอ้ เออเธอ นั่งตรงนั้นก็ดีเหมือนกันนะต่อไปเดี๋ยวทำเก้าอี้ให้เธอนั่งตรงวอ background ได้ด้วยอะ เออ นี่ค่ะ นะคะเน้นเข้ารอบไม่เน้นเข้าร่วมค่ะวันนี้รอประกวดที่แถวแถวอ๋อกล้องนู้นนะ คะ ค่ะแม่ เออ นะแอง จี้ มันเข้าสู่ปีใหม่ปีหน้าเธอควรจะมีโต๊ะนั่งคนนั้นคนเดียวคนเดียวเลยนะเออคน เดียวเลย ไม่ หลายคน ชอบถามแม่มันก็ จะบัง
ทุกวันนี้เขาก็หัวหนูก็บังตัวสอดเขาข้างในเขาก็ด่าหนูแล้วเนี่ยนะคะอย่าลืมออกไปลอยกระทงนะคะ
ที่สำคัญนะคะรณรงค์นะคะก็เป็นกระทงที่
ย่อยสลายได้ง่ายนะคะและอีกอย่างนะคะควรเป็นกระทงที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ
ก็หลายๆที่ก็ให้นิยมในเรื่องของกระทงน้ำ แข็งนะคะ แล้วก็ อาหารปลาพักก่อนเห็นเห็นหลาย น้ำ แข็ง อืม
ติ๊กต๊อกทำกันเยอะมากที่ ค่ะ ข้อดีข้อเสียนะคะ พอก่อน เราไปเยอะ
ทางทางน้ำนะคะ สวยจังเลยอะแม่ ตื่นเต้นนะหนูสวยมากเลยแม่ใช่จริงๆปีนี้

เออไหนลองสะบัดสบายสิ โอ้ยสวยจังเลยค่ะ
วันเพ็ญมาเลยมา แม่รีบแคปไปเร็วลูก
แม่แม่แคปภาพหนูไว้ก่อนให้แม่แคปหน้าจอ
เธอต้องไปนั่งตรงวอลให้แม่เธอแคปดีเออ
แม่แคปยังอะ ภาพหน้าจอไว้ แม่ฝากเตือนอีกนิดนึงเรื่องโคมลอยนิดนึงค่ะ โคมลอยแน่
ว่าออกกฎแล้วนะฮะถ้าสมมุติเป็นการบิน
ใกล้กับที่มีการเดินทางทางอากาศ
ก็คือทางท่าอากาศยาน ถือว่าผิดนะฮะถือว่าผิดนะฮะ
วันนี้ค่ะสักนิดไหมว่าเกี่ยวกับกรุงรอยกระทงในวันนี้
ของกรุงเทพมหานครของเราจริงก็ต้องบอกว่า
ที่เปิดให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปลอยกระทงกันได้ สามสิบสาม สวนด้วยกัน
ก็ไปกันได้ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาคือตีห้า
ยี่สิบสี่นาฬิกาทั้งหมด สามสิบสาม แห่งมีที่ไหนกันบ้างอะคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เผื่อใครใกล้ที่ไหนวันนี้ก็จะได้มีโอกาสแวะเวียนกันไป
ก็มีที่สวนลุมพินีสวนจตุจักรสวนวชิระเบญจทัศน์สวนพระนคร
สวนหกสิบพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีนาถสวนสรานรมสวนรมณีนาถ
สวนสันติชัยปราการสวนธนบุรีรมย์สวนเสรีไทยสวนนวมินทร์พิรม
สวนหนองจอก สวนราชพิรม สวนเบญจสิริ สวนเบญจกิติ สวนบึงกระเทียม
สวนพระยาภิรมย์ สวนวารีภิรมย์ สวนสิริภิรมย์ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ
หกรอบพระชนมพรรษาสวนสันติภาพค่ะสวนกีฬารามอินทราสวนรมณีทุ่งศรีกัน
สวนสาธารณะบึงน้ำลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด สวนสิรินธราพฤกษาพันธ์
สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะ
สามสิบสามแห่งตีห้าถึงยี่สิบสี่นาฬิกา
ก็คือไปกันได้เลยถูกต้องนะคะ เอาละแน่นอนวันนี้
นายกพูดเยอะนะฮะ วันลอยกระท่ ง ใช ค่ะ อืม
วันนี้นายกเขาไปลอยกระทงถ้าสมมุติเราดูจริงแล้ว
มากับคณะ รัฐมนตรีภรรยาด้วย อยากไปด้วยคุณแม่อยากไปกับนายก วันนี้คุณชัชชาติ
คุณชัชชาติเขาก็ไปลอยด้วยนี่นึกออกป่ะ
แต่ปรากฏว่าก่อนไปลอยกระทงคนก็ถามนายก

มีหลายหลายเหตุการณ์เกี่ยวกับนายกมีการเคลียร์ใจด้วยนี่
ประชุมเขามีการคุยเป็นการส่วนตัวกับพี่ใหญ่บิ๊กป้อมก่อนประชุมคอรมอ
แต่เขาบอกว่าโอ้โหในขณะที่นายกไปลอยกระทงนี้ต้องมีคนประกบเยอะ

ก็หลังจากเคลียร์จากบิ๊กป้อมปุ๊บคนก็ไปถามว่าอ้าว
ตอนที่เขาเคลียร์กันเนี่ยวันนี้เป็นวันลอยกระทงเนาะจันทรุปราคงปราคา อืม

แต่วันนี้นายกเขาก็ตอบชัดเจนว่าไม่ ไม่นะแล้วก็บอกบอกปัดเลยย้ายพบรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนายกนะครับ
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ยก็ตอบคำถาม
หลังจากมีแรงกระเพื่อมว่าย้ายไปอยู่พักไทยสร้างชาติหรือเปล่า

ยังยังไม่ย้ายอะไรทั้งนั้นล่ะยังไม่มีคำตอบยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น
แล้วเมื่อสื่อมวลชนถามต่อว่า ชวนบิ๊กป้อมไปร่วมรอยกระทงหรือเปล่าวันนี้
ค่ะแต่นี่ไงคุณอนุทินบิ๊กป๊อกมา

ซึ่งคอรมอพร้อมภรรยาด้วยซ้ำไปแล้วก็มีผู้ว่ากรุงเทพ

นี่ก็ บรรยากาศสด เป็นกระทงอะไรหยวกกล้วยเหรอคะ

ก็มีหลายหลายอย่างเขาบอกเฮ้ยวันนี้ก็เลยแบบว่า
ดูซิว่าบรรยากาศอาการของนายกเป็นยังไง
เขาบอกนายกก็ค่อนข้างจะตอบอะไรเยอะขึ้นนะ

เพราะแปดปีหลังจากที่จบคำว่าแปดปีนายกอะ

ซึ่งวันนี้เขาบอกโอเคละวันรอยกระทงเนี่ย

สองหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับว่า

ซึ่งเราก็เห็นตั้งแต่เช้าว่ามีการเคลียร์ใจกันเกิดขึ้น

วันนี้ ไปลอยกระทง

เดี๋ยวเรากลับมาขอไล่เลี่ยงกันอีกสักครั้งนะฮะ

เดี๋ยววันนี้จะกลับมาเล่าว่าเหตุการณ์เริ่มต้น

เดี๋ยวไปขอไปครบทรงชาติกันแป๊บหนึ่งก่อนฮะ

คือมันกลายเป็นไวรัลที่ตอนนี้คนกำลังพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

เอาจริงแล้วเนี่ยเราจะออกไปทำมาหากิน
เราจะออกไปลอยกระทงได้ไหมซึ่งเมื่อวานเราก็บอกว่าไปเถอะมัน
ซึ่งเอาจริงเนี่ยมันแค่มีผลกับบางดวงราศี

ว่าโอ้โหโดนแสงจันทร์แล้วชีวิตจะตกต่ำตกอับอะไรอย่างเงี้ย
โดน แสงแดด เนี่ย คนกลัวแสงไปเลยบอกวันนี้จะไม่ออกมาโดนแสงอาบแสงจันทร์อะไรใดทั้งสิ้น
จันทคาตนะแล้วก็ วันลอยกระทงด้วย
เสี่ยงดวงตกวาสนาดิ่ง
แล้วก็เผยเวลางดออกจากบ้านด้วย
คือจุดเริ่มต้นจริงเนี่ย
มันเป็นกระแสไวรัลของโลกออนไลน์เลยฮะ

เขาออกมาเตือนอาถรรพ์ความเชื่อเรื่องจันทคาตเรื่องราหูอมจันทร์เป็นวันที่จันทร์ดับนะทางสาย
ดำจึงเชื่อว่าเป็นวันไม่ค่อยมงคล ควรงดขอพรและไปรับอาบแสงจันทร์

อันนี้คือที่เขาที่เขาบอกมานะฮะ
จันทรุปราคาแปดพฤศจิกายนเนี่ย

เลิกอันตรายอาถรรพ์แรง

อาจจะทำให้ดวงตกวาสนาดิ่งความโชคดีหาย

ได้รับการเตือนจากอาจารย์ทั้งโหราศาสตร์ไทยและจีน

ที่เกิดในวันพระจันทร์เต็มดวงนี้

แรงที่สุดในบรรดาจันทคาตทั้งหมด

มีการไปบอกอีกว่าถ้าเกิดฝนมันตกปล่อย
แต่วันนี้ฝนยังไม่มีเลยขอฝนสัก

เขาบอกว่าถ้าคืนนี้ฝนมันตกปล่อย

จะยิ่งแรงอาถรรพ์แรงมากเข้าไปอีก
เปรียบดังสาดน้ำองค์การสาบแช่ง

ถ้าทั้งโดนทั้งแสงจันทคาตเต็มดวงทั้งฝนคืนจันทรุปราคาเต็มดวงเนี่ย

มันก็เลยอันตรายกว่าปกติเป็นธรรมดาหรือเปล่า
ก็เลยจะบอกอย่างนี้ว่าโอเคละ
เวลาที่ช่วงน่ากลัวที่สุดคือช่วงนี้

เป็นเลิกร้ายดอบลงมาก็จะมีร้ายแต่ไม่แนะนำให้ร่วมพิธีอะไรในค่ำคืนนี้
แล้วก็ห้ามโดนน้ำฝนอะไรเยอะแยะไปหมด
คืออันนี้สิ่งที่เขาบอกนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ย
มันอยู่ที่อยู่ที่ความ เอ่อ ความเชื่อของ
ความเชื่อแต่ละคน ความเชื่อส่วนบุคคล

ขณะเดียวกันวันนี้พระพยองบอกสติโยม
สติมาปัญญาเกิดโยม
พระพยอมก็ดึงสติคนเลยเหมือนกันว่า
นี่ไอ้แสงจงแสงจันทร์ออกไปเถอะ
เพราะอะไร วันนี้จริงแล้วเนี่ย
ปรากฏการณ์อย่างนี้จันทรุปราคาหรือราหูอมจันทร์เต็มดวงเนี่ย
ถือเป็นครั้งที่สามแล้วในปีสองพันห้าร้อย

ถูกเวลานี้ขนาดนี้จันทรุปราคาแบบ

ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มห้าสิบหก

พระยอมกล่าวถึงความเชื่อ

ดวงจันทร์ดวงดาวพระอาทิตย์นั้นโคจรตามธรรมชาติ
หมุนไปตามโลกของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราซึ่งอยู่อาศัยในโลกเนี่ยต้องฉลาด
อย่าไปทำตัวเองเป็นทุกข์อยู่ในโลกไม่ไปสร้างความทุกข์และความเดือดร้อนให้กับใคร
เราก็จะอยู่บนโลกนี้สบายดวงจันทร์ดวงดาวมาทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เหมือนที่พ่อท่านพุทธธาตุท่านเขียนกรอนเอาไว้ เราดีดีกว่าดวงดี ใช่ค่ะ
เราดีมีที่เราดีกว่าไปที่ดวง ขยันทำดีทั้งปวงเหมือนเราหน่วงเอาดีทั้งปวง
มาให้ดวงเราดีนะเขาว่าอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่บอกอันนี้พระพยอม ใช่
ขณะเดียวกันคนก็พูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะฮะว่า จันทรุปราคาเต็มดวงเนี่ย
มันเป็นยังไงก่อนมันเกิดขึ้นจากดวงจันทร์ทั้งดวงดวงจันทร์ทั้งดวงเนี่ย
เคลื่อนเข้าไปอยู่ในเงามืดของโลก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามองปุ๊บ ค่ะ
ก็จะมองเป็นพระจันทร์เนี่ยเป็นสีส้ม สีแดงอิดอิดอะไรอย่างเงี้ย
เนื่องจากแสงขาวของพระอาทิตย์จะถูกหักเหเมื่อผ่านชั้นบรรยากาศโลก
สีแดงสีส้มเนี่ยก็เบี่ยงทิศเข้าหามันก็กลายเป็นเงามืด
จึงเห็นเป็นดวงจันทร์เป็นสีแดง ช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง
อันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์ ซึ่งปีนี้ ค่ะ
เวลานี้เท่ากับว่าตอนนี้ก็เต็มดวงใช่ไหม คือเป็นจังหวะที่พระอาทิตย์ โลก พระจันทร์อยู่แนวเดียวกัน เวลาเราเวลา ตอนเนี้ย

ก็คือเริ่มจริงเนี่ยตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วล่ะ
บ่ายสามโมงสองนาทีน่าจะไปจบก่อนสามทุ่มคือสองทุ่มห้าสิบหก
ส่วนประเทศไทยเนี่ยดวงจันทร์จะโผล่พ้นขอบฟ้าทิศตะวันออก
เวลาประมาณสักห้าโมงสี่สิบสี่หรือสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเนี่ย

จะเริ่มเห็นได้ขนาดที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวงพอดี
สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทุกภูมิภาคนะฮะ
บริเวณขอบฟ้าทางทิศตะวันออกตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเป็นต้นไป
ช่วงที่เกิดค่าเต็มดวงดวงจันทร์ก็ปรากฏเป็นสีแดงอีก
จนถึงประมาณสักเนี่ยก่อนจบข่าวใส่ไข่เนี่ย หกโมงสี่สิบเอ็ด ก็ห้าสิบ ประมาณ สี่สิบเอ็ดนาที

ความเชื่อโบร่ำโบราณจันทรุปราคาจะทำให้เกิดอาถรรพ์

อย่างนี้คนขายลูกชิ้นคนขายของข้างทางก็พังหมดสิ

จะทำให้เกิดอาถรรพ์กับคนที่อยู่พื้นที่กลางแจ้ง
หรือบุคคลที่มีวิชาต้องหลีกเลี่ยงแสงดังกล่าว
ออกมาผ่านกับรายการไทยรัฐทอล์กว่า
เอาจริงนะมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงหรอก
ปกติเนี่ยปรากฏการณ์ลาหูอมอาทิตย์ราหูอมจันทร์เนี่ย
ต่อปีเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยปีหนึ่งสี่ถึงห้าครั้งอยู่แล้ว
ซึ่งปีนี้เพราะเอิญมันไปตรงกับวันลอยกระทง
ประตูชนแต่ละคนจะมีความเชื่อแตกต่างกันไป
ไม่ว่าจะเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท
การขอเข้ามาพระแม่คงคากิจกรรมเหล่านี้
มันคือเรื่องสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ในเรื่องธรรมชาติข้างต้นเนี่ยสิ่งที่อยู่คู่กับโรคมานานพันปีเนี่ย
จึงเป็นสิ่งที่ไม่ได้น่ากังวลอะไร
อย่าตื่นตระหนกกับปรากฏการณ์ธรรมชาติล่วงหน้า
สำหรับคนที่มีความเชื่อเราก็ห้ามไม่ได้
แต่ความกลัวต้องทำให้ชีวิตเดือดร้อนน้อยที่สุด ใช่ถูก เพราะบางทีมันอาจจะทำให้ไปกระทบแบบเดือด
ร้อนอะเครียดแต่อย่างพี่เวียเชื่อว่าพี่พี่ซื้อโรงศพ
ศพที่ลงมาแบบว่าซื้อหลุมฝังศพอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไป พระราหูมีอำนาจปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แต่ก็มีไหมถามว่าช่วงอะมัน
ก็มีช่วงเต็มดวงก็ไม่ควรจะโดนหรอกเอาตรง

คนที่แบบคนก็ชอบไปเอาน้ำอาบแต่อย่างช่วงนี้มันก็ไม่ควร
มันควรจะอาบแสงจันทร์ถ้าความเชื่อนะ
มันจะต้องช่วงที่พระจันทร์เต็ม ถูกก็ วันเพ็ญอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
พระจันทร์ถ้าหลักวิทยาศาสตร์คืออะไร

มันไม่ควรจะว้าวโค้งมันไม่สวยงามไง

เพราะหลักวิทยาศาสตร์เขาก็มีบอกอยู่แล้ว
ไม่ได้หรอกแม่เราไม่ได้เนอะเราไม่ได้หิวแสงเราก็ต้องเอาเจอแสง

ต้องไปนะต้องไปประกวดนิดนึง

เรือเลยน้อง

คนฉันก็จะมาขูดหวยขอโชคขอลาบเธอได้นะเนี่ย
แต่จริงปีนี้เขามีการรณรงค์เรื่องแบบว่า
ไม่ให้ใส่เงินลงไปในกระทง
เพราะว่าอัตราเฉลี่ยของบางทีเด็ก
หรือว่าคนที่ไปเก็บเหรียญ
ที่อยู่ในกระทงแล้วเสียชีวิตต่อปีต่อปี

เพราะว่าบางทีใส่ไปในกระทงปุ๊บลอยไปปั๊บ

บางทีตกน้ำไปแล้วโอกาสแบบการเสียชีวิตก็อาจจะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะดูเรื่องนี้กันหน่อยที่พี่มดเกริ่นไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วว่า
วันนี้ประชุมคอรมอลทุกวันอังคาร
แต่มันมีเหมือนอีเวนต์พิเศษหรือเปล่า
ที่สองปอคือพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเขามีการขอคุยกันเป็นการส่วนตัวก่อนเข้าประชุม
คือมีพลเอกประวิทย์มีพลเอกอนุพงศ์แล้วก็พลเอกประยุทธ์
แต่วันนี้เนี่ยพลเอกอนุพงศ์คือขอปลีกตัวให้เลยนะ
ให้สองคนคือพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์เนี่ย

เขาบอกเป็นภาพที่ออกมาเป็นห้องรับรองสีเหลือง

รูปเก่าถึงว่ารูปล่าสุดเนี่ยคือ
นั่งคุยกันในห้องรับรองสีเหลือง

คุยกันในฐานะหัวหน้าพัก

แต่อันนี้คือนั่งคุยกันหรือเขาทำอะไรเล่นมือถือ

ไม่ค่อยมองหน้า ไม่ค่อยมองหน้ากันเนอะ

ตู่กับบิ๊กป้อมเนี่ยท่าทียังเป็นปกติอยู่
แค่พูดคุยกันน้อยลง

อาจจะอาจจะแค่มองตาก็รู้ใจหรือเปล่า
ฉันว่าคงพูดแล้วก้มหน้ากันหรือเปล่า

คือคนจับตามองคู่นี้มากตั้งแต่

พูดง่ายตั้งแต่ พิจารณาเรื่องวาระแปดปีอะ

ใช่แล้วก็ตั้งแต่ที่มีกระแสข่าวมาว่า
อ๊ะเขาแบบว่าวงแตกหรือเปล่า
ทะเลาะกันไหมแยกทางกันไหม

พลเอกประยุทธ์จะออกจากพักพลังประชารัฐ
แล้วไปเป็นแคนดิเดตนายกของพัก
รวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า

คือจริงเมื่อวานเนี้ย ใช่ไหม ใช่ไหมที่แบบสี่กุมารไป เออสี่กุมาร

คือเมื่อวานเนี่ยมีคนไปถามบิ๊กป้อม
แล้วบิ๊กป้อมมีการตอบคำถามเรื่องนี้กับสื่อมวลชนไปก่อนแล้วไง
ว่าแบบถ้าพลเอกประยุทธ์จะไปก็ไปจะไปไหนก็ไปอะไรอย่างนี้

วันนี้คนก็เลยไปจับตามองว่าแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ย

เขาคุยกันค่ะอ้าวพลเอกประวิทย์ตอนนี้ขาเจ็บหรือเปล่า

เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปรอถาม
ใช่ ท่านมีการตอบไปก่อนเมื่อวานนี้ละ

วันนี้เห็นมีการนั่งคุยปิดประตูคุยกันสองต่อสอง

นายกของรวมไทยสร้างชาติ

ไม่ห้าม ถ้าพลเอกประยุทธ์จะย้าย
หรือสอสอคนอื่นที่จะย้ายตาม

มาพูดหลังประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
ถึงการสัมมนาสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ

ก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องกำชับเป็นพิเศษนะ

ประชุมที่คุยกับบิ๊กตู่
ก่อนเริ่มประชุมหารือเรื่องอะไรกันเหรอ

ถามกลับพลเอกประวิทย์ถามนักข่าวกลับว่า

นักข่าวก็เลยถามกลับไปว่าเรื่องการย้ายพักหรือเปล่าท่าน

ปกติเมื่อก่อนพลเอกประวิทย์จะตอบว่าไม่รู้ไม่รู้

ตอนนี้เราก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า ยังไง ไม่ไปลอยกระทงด้วยกันเนาะ เขาก็ว่า

อายุแกก็มากแล้วอาจจะแบบว่าเดินไม่ถนัดไม่อะไร

กระแสข่าวยังคงเป็นคำว่ากระแสข่าวอยู่แล้วกันนะคะ

แต่ละพักก็ดุเดือดเพราะว่าถึงแม้ว่าการ

ก็ขนาดพักร่วมรัฐบาลด้วยกันยังเขาบอกว่าต้องมี

คุณจุลินกับอนุทินยังต้องเคลียร์ใจกันเลย

ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะทิศทางเป็นยังไงแบบไหน

อันนี้ก็คือการเมืองสักนิดนึง

เหล็กไหลมีชาวบ้านคนหนึ่ง
ตอนนั้นเรา ไม่ต้องว่าในรายการนี้
จะเล่า รู้สึกจะเป็นที่กระบี่ที่ตำบลเขาดิน ตัวเองเห็นมาจากนี่แหละไทยรัฐนิวโชว์นี่ ลักษณะเหล็กไหลบอกตัวเองฝันว่ามีผู้หญิงเนี่ย
ใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาว

ให้เอาเหล็กไหลเนี่ยไปทำน้ำให้กับคนกินนะ

เดี๋ยวตัวเองจะไปเกิดแล้วจะไปอยู่บนสวรรค์แล้ว
ปรากฏว่าคนที่ฝันน่ะก็เป็นชาว

จะเป็นแร่อะไรก็ไม่รู้แต่ความเชื่อว่าน่าจะเป็นเหล็กไหล
ซึ่งก็เป็นระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนนะฮะที่มีชาวบ้านเนี่ย

อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวบ้านตำบลเขาดินจังหวัดกระบี่
เพื่อขอน้ำเหล็กไหลควรเคี้ยมนะฮะ
ที่นายรินเนี่ยทำพิธีตามครูหมอยา
ที่ได้รับมาจากนายมิตรนายมิตรเนี่ยก็คือ
มิตรรักวงเนี่ยเป็นพ่อที่นอนป่วยติดเตียงมานานมาก
เขาก็บอกว่าเรื่องครูหมอยาเนี่ยบางทีจะต้องมีวิธีเหมือนจากรุ่นสู่รุ่น
ค่ะ ถูกต้องไหมเขาจะว่าเป็นครูแบบว่าครูผีบอกอะ
หรือครูแบบว่าเทวดาบอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อันนั้นคือความเชื่อค่ะปรากฏว่าเมื่อรับครูหมอยามาปุ๊บ
นายลินจึงได้รองให้ดื่มน้ำทำพิธีปรากฏว่า พ่อเนี่ย
จากใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่จากนอนติดเตียงอยู่เดินได้ว่ะ
เดินได้เลยแม่แล้วมันจะมีโรงพยาบาลไว้จริงจริงเหรอ
ถ้างั้นวันนี้ที่เป็นข่าวกระแสอีกเนื่องจากคุณเมฆวินัยไกรบุตร
อ่า เขาไปขอรับน้ำนี้ แล้วกลายเป็นว่าณจุดตรงเนี้ยฮะ
ต่อวันนะฮะคนสี่ห้าพันคนมิ้นเอ้ย
ทำให้ฉันย้อนกลับไปถึงยาหมอแสงสมัยก่อนอะ

คือเหมือนเปิดตลาดนัดตรงนั้นกันเลยอะค่ะมีคนไปกันมากมายทีเดียวจากทั่วทุกสารทิศกันเลย
เพราะว่ามันก็มีทั้งบางคนที่บอกว่าโอเค ดื่มน้ำเข้าไปแล้ว
อาการดีขึ้นอาการดีเลยกับบางคนที่ดื่มไปแล้วก็บอกเลยว่า
ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาก็เลยทำพิธี
น้ำเหล็กไหลแจกจ่ายฟรีให้แก่ประชาชนเนี่ยซึ่งการทำพิธีนั้นน่ะ
บ้านของนายรินเนี่ยได้กำหนดให้ชาวบ้านเนี่ย
มารับน้ำได้อย่างนี้เขามีกฎนะวันอังคาร
พระรหัสและเสาเนี่ยโดยแต่เราจะมีชาวบ้านมาวันละสามถึงห้าพันคนนะน้อง
เพื่อจะมาเอาน้ำอุดขวดเนี้ยสำหรับน้ำเหล็กไหลควนเคี้ยมเนี่ยนะฮะ
ในช่วงสองเดือนก่อนเนี่ยทำไมถึงเป็นข่าวฮือฮาขึ้นมา
นายรินเนี่ยเดินทางไปเอาเหล็กไหลมาจากมีหญิงสาวคนหนึ่ง
ในฝันนะ นุ่งขาวห่มขาวมาเข้าฝันว่าตัวเองจะไปอยู่สวรรค์ละ อืม
แล้วก็พบเฮ้ยไปเจอ
ลักษณะแร่ธาตุสีดำมันมันวาวแบบเหล็กไหลเลยอะ
จนมีเซียนเหล็กไหลมาขอซื้อในราคาเป็นล้านล้านบาท
แต่นายรินไม่กล้าขายเขาบอกทำไมถึงไม่กล้าขาย
เพราะกลัวว่าจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีเพราะเขาเชื่อตามความฝันของเขา
เขาเล่าอย่างนั้น มีคนฝากให้ดูแลใช่ไหม ปรากฏวันนี้ แม้กระทั่งเมฆวินัยไกรบุตร
คุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยก็โพสต์คลิปลงติ๊กต๊อกว่า
น้ำเหล็กไหลจากจังหวัดกระบี่บ้านผมเองผมขอดื่มโชว์ขอให้ลูกช้างเนี่ย
พ้นจากโรคร้ายหายเร็วด้วยเถิดก่อนจะเผยถึงความเชื่อและความศรัทธาทุกอย่างที่มันเป็นไปได้
คือพี่เมฆตอนนี้อะไรดีแกทำหมด ค่ะ
คือตอนแรกเนาะแกโพสต์เหมือนประมาณว่าแบบมันรักษาได้จริงหรือเปล่า
เพราะว่าที่แรกนะแกยังไม่ได้ไปเอามาแกก็เหมือนโพสต์ถามผู้รู้ว่า
ของวินัยไกรบุตรเกิดจากอะไรยังไม่รู้เลยนะ
ขอใช้คำว่าจริงแล้ว

เนื่องจากอาจจะไม่ได้มาตรฐานของน้ำ นะฮะ ค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมีเชื้อโรคมีแบคทีเรีย

และอุปกรณ์ที่ใช้ในการบรรจุน้ำด้วย

ดื่มเข้าไปก็อาจจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพได้

ต้องการน้ำดังกล่าวไปรักษาด้วยเนี่ย
ก็ทำให้ยิ่งเกิดความสนใจ เป็นกระแสมากขึ้นนะฮะต้องทำความเข้าใจกับประ เป็นกระแส
ชนเป็นอย่างมากนะฮะเขาบอกเลยว่าณวันนี้ขอเตือนผู้บริโภค ของกินน่ะเนาะเวลาเอาเข้าปากอะ เวลาจะบริโภคอะไรเข้าไปต้องระมัดระวังนะฮะเพราะตอนนี้
การควบคุมทางกฎหมายหากเขาไม่ได้ผลิตเพื่อขายก็อาจไม่ได้มีความผิดอะไร
ถูกต้องป่ะ แต่มันจะหายได้จริงๆเหรอวะถ้างั้นจะมีคนป่วยเหรอวะในโลกนี้
ซึ่งตนเองก็ให้ทางสสจนะครับกระบี่เนี่ย
ลงพื้นที่เก็บน้ำตัวน้ำเหล็กไหลมาตรวจแล้ว
เพื่อวิเคราะห์ศูนย์วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ต่อไป
เขาก็บอกไงว่าถ้าสมมุติว่ามันช่วยได้จริงไปปลาปลาเลย
แล้วไปผสมเลยดังนั้นทุกคนจะได้
ทั้งประเทศ เขาเขากลัวกันแค่ว่า
คือถ้าสมมติ ว่าไม่ไม่ ได้ทำแบบ ใช่ กลัวสารปนเปื้อนคือ ความเชื่อน่ะไม่ห้ามหรอก มัน มีสารปนเปื้อนอะไร ไหมอืม

แต่ถ้าเกิดสมมุติมีสารปนเปื้อนแล้วดื่มพากันดื่มแล้วพากันป่วยเนี่ย
มันจะเป็นเรื่องใหญ่เขาก็เลยเป็นห่วงกัน
พันคนเนอะ สามถึงห้าพัน คนเยอะมากค่ะคนไปกันเยอะ ไปเยอะ
หมอกุมขมับอะ ไม่จำกัดไว้ว่าคนละขวด
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เลยอะ แต่เขา ทำแจกใช่ป่ะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เดี๋ยว
มันก็มีแบบบางคนก็เหมือนใส่บริจาคไปอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกคนละสิบยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วนอกนั้นก็จะใส่เพิ่มกันนั้นก็ใส่เพิ่มเข้าไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย อ้าวเบรกกันสักครู่อ้าวนางนพ
เดี๋ยวกลับมาค่ะอืมเสียงเป็นไรอะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
วันนี้ก็ประชุมคอรมอลใช่ไหมคะอีกเรื่องหนึ่งที่คนติดตามคือเรื่องของเงินเยียวยา
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะซึ่งเคาะออกมาเรียบร้อยแล้ว เจ็ดพัน ล้านบาทด้วยกันนะคะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะนายสันติพร้อมพัฒน์ก็เปิดเผยบอกว่า
ในการประชุมครม.เนี่ยค่ะก็มีการอนุมัติมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับความกระทบ
จากเรื่องของน้ำท่วมวงเงิน เจ็ดพัน ล้านบาท โดยใช้งบประมาณกลางฉุกเฉิน อันนี้เอาออกมาดูแลประชาชนนะคะ
เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากว่าช่วงที่ประสบปัญหาเนี่ยก็ส่งผลให้ประชาชนเสียโอกาสในเรื่องของการประกอบอาชีพกันไปนะคะ
สำหรับการเยียวยาเนี่ยค่ะกระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้ดูแลส่วนกระทรวงการคลังก็จะเร่งติดตามในเรื่องของงบประมาณเพื่อให้เม็ดเงินเนี่ยไปถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบแบบเร็วที่สุด
ก็จะแบ่งเป็นประชาชนที่โดนน้ำท่วมระยะเวลาหนึ่งเดือนอันนี้ค่ะก็จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อครัวเรือนนะคะ
ส่วนประชาชนที่โดนน้ำท่วมสองเดือนก็จะได้รับเงินเยียวยา หกพัน บาทต่อครัวเรือน และคนที่โดนน้ำท่วมนานแบบสามเดือนอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทต่อครัวเรือนด้วยกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นกระทรวงมหาดไทยเองก็จะต้องรายงานมายังกระทรวงการคลังด้วยนะคะว่า
จำนวนครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยสรุปคือจำนวนเท่าไหร่
ซึ่งเข้าใจว่าจะได้รับข้อมูลเร็วนี้
โดยการจ่ายเงินเยียวยาก็เป็นไปตามคำสั่งของทาง

แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณด้วย
ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับประชาชนค่ะ
เพราะว่างบส่วนกลางนี่คืออย่างที่บอกเป็นงบรับ
ที่เขาจะคิดว่าเป็นงบลับงบลับกันใช่ไหมฮะ ใช่

เพราะว่าพี่น้องประชาชนหลายคนก็บอกเลยว่าโอ้โห
ไม่ได้ทำ มันทำไม่ได้ สองเดือนสามเดือนแล้วอะ
เขาแชร์ภาพกันที่เริ่มเข้าไปจัดการบ้านเรือนคุณแม่
เป็นที่บอกว่าเป็นต้นข้าวอะแล้ววันนี้คือเป็นแบบ
เละเลยแม่เป็นแบบเป็นพันไร่ แล้วมันไม่มี
มันไม่มีทีท่าว่าจะลดจนถึงตอนเนี้ยใช่

แล้ว เข้าเดือนที่สาม แล้วก็บอกว่าปีใหม่อะ แล้วเนี่ยมีบาง เดือน
บางคนเขาคาดกันว่าปีใหม่นู้นน่ะหลังปีใหม่

หลังปีใหม่อะกว่าที่แบบน้ำจะหมดน่ะเนาะ วันนี้มีข่าวข่าวหนึ่งฮะ

อะไรโผล่นะคะ มือเนี่ยเหรอคะ มือ
ก็บอกว่าเฮ้ยแสงอะนักวิทยาศาสตร์จะเยอะ
แสงและเงาหรือเปล่าเงาตรงนี้หรือเปล่า
มือนู่นมือนี่มือพ่อของเขาหรือเปล่า
ซึ่งจากกรณีที่มีภาพถ่ายหน้างานศพครับ
แต่หลายคนเนี่ยต้องบอกว่าตกใจมาก
เพราะสายตาเนี่ยคุณดูรูปก่อน
สายตาเนี่ยดันไปสะดุดกับมือปริศนา

ก็มือพ่อป่ะ นี่
มือพ่อไงก็พ่อนั่งอยู่ข้าง หลังใช่ไหมเออ

ใช่เพราะว่าเหมือนโอบลูกอยู่อย่างนี้เนอะ

เหมือนตอนนั่งถ่ายรูปหน้างานศพอะนึกออกป่ะ
นั่งคุกเข่าแล้วก็มือก็จะต้องเหมือนสำรวมอะ
เพราะสีมือกับแขนพ่อก็คนละสีนะ

ลักษณะมือแล้วก็สีที่ดูแปลกกว่ามือปกติ
ขณะที่มีคนแย้งว่าเป็นมือของชายที่อยู่ด้านหลังหรือเปล่า
จนกลายเป็นประเด็นทุกวันนี้เถียงกันเองในโลกออนไลน์เห็นไหม

เอวของเด็กหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกสาวของคนในหมู่บ้าน นะในปาลวุฒิเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้ถ่ายภาพติดมือปริศนาเนี่ยเปิดเผยว่าหลังจากที่มาดูภาพ
ก็สังเกตว่าไอ้มือที่โผล่ออกมาเนี่ย เมื่อก่อนจากผู้หญิงที่มาร่วมงาน
ถามว่าครั้งแรกก็รู้สึกตกใจนะแล้วก็ได้นำไปให้คนอื่นช่วยกันดูว่าเป็นมือของใคร
ซึ่งชาวบ้านก็ต่างเชื่อว่าอ๋อเป็นมือของคนตายนี่แหละคือช่างต้อนั่นแหละ
เพราะลักษณะอุปนิสัยของผู้ตายเนี่ยเป็นคนล่าเริงขี้เล่นชอบมาหยอกล้อกับเด็ก
โดยเฉพาะกับเด็กหญิงที่อยู่ในภาพเขาชอบเล่นกันก่อนตายไง
ขณะที่ชายที่นั่งถ่ายภาพร่วมกับน้องขนุนบอกว่าช่วงที่ถ่ายภาพอะ
ตนวางมือไว้บนเข่า ไม่แต่ว่ารูปเนี้ยเห็นข้างๆเสื้อชมพูของน้องทางซ้ายป่ะ
มันมีสีดำดำโผล่ออกมานั่นน่ะคือเข่าเขานะ ดูตำแหน่งขาเห็นป่ะคะ
นั่นคือเข่าเขานะแต่มือก็ไม่ได้อยู่บนเข่าเห็นไหมล่ะ ก็ไม่รู้เขาบอกอย่างนั้นอะ
เขาบอกว่าเขาวางมือไว้บนเข่าทั้งสองข้างยืนยันว่าไม่ใช่มือของตนอย่างแน่นอน
เมื่อเห็นภาพรู้สึกตกใจเพราะมือปริศนาโผล่ออกมาจากไหน
ออกมาจากด้านหลังของเด็กซึ่งชาวบ้านทุกคนยืนยันว่าอ้าว
มันคือมือของคนตายนั่นแหละเพราะผู้ตายมีลักษณะเป็นคนที่มือใหญ่
อันนี้ไม่น่าจะนี่มากกว่าเพราะเข่าไม่น่าจะยาวขนาดนั้น
ไม่เธอดูเข่าสองข้างในรูปใหญ่ดิเห็นป่ะเธอเห็นเข่าสีดำที่อยู่ทางขวากับทางซ้าย

มันสองฝั่งเลยนะแปลว่าเขานั่งติดเด็กไง
เขาเป็นเป็นจังหวะกำลังจะดึงเด็กลงมานั่งให้เรียบร้อยแล้วค่อยถ่ายรูปหรือเปล่า
เพราะว่าหัวเข่าเขาสองข้างเลยเห็นป่ะสีดำอยู่ข้างหลังเด็กซ้ายขวาเลย
แต่ถ้าดูจากองศาข้อมือมันดูเหมือนคนมือยาวปกติเน
อาจจะเป็นจังหวะกำลังอุ้มเด็กเอื้อมเด็กจะให้นั่งให้เรียบร้อยก่อน

ฉันว่ามือเขาแหละเป็นจังหวะหักข้อมืออะ

อะก็แล้วแต่นานาจิตตังค์แล้วแต่ทุกคนจะเชื่อกันแหละ
แล้วก็ให้ข้อมูลไปสองด้านนะคะไม่ว่ากัน
แต่อันนี้ขอให้ข้อมูลด้านเดียว
และขอให้ทุกคนช่วยกันทำตามด้วยเพราะว่าเป็นด้านวิชาการ

เขาบอกต้องหยุดคิดนะ แค่คิดก็ผิดแล้วโควิดเกิดจากค้างคาวนะต้อง คือก่อนหน้านี้ไม่ได้เลย
ใช่คือก่อนหน้านี้ค่ะมันมีคลิปที่คนแบบกินค้างคาวสดที่ฉีกแล้วกินนั่นก็รอบนึงแล้วนะนี่ล่าสุด
ซุปค้างคาวต้มสุกถึงจะบอกว่าก็ต้มจนสุกแล้วแต่คือกับค้างคาวเนี่ยมันไม่ใช่
คลิปนี้เนี่ยเป็นกระแสวิภาพวิจารณ์ในโลกออนไลน์เยอะมาก
ล่าสุดหมอแหลปแพนด้าต้องขอออกมาชี้แจงเลยนะคะว่า

โควิดที่ผ่านมาสามปีเนี่ยแต่ละคนเอาพูดตรงบางคนป่วยตายก็เยอะ
สมาชิกครอบครัวหลายคนต้องสูญเสียบางคนอดตายก็มีบางคน
โอ้โหทำงานไม่ได้ฆ่าตัวตายกันไปคือ

เพราะว่าหมอแหลปบอกเลยว่าค้างคาวคือแหล่งสะสมเชื้อโรค

หกสิบ ชนิด ซึ่งไอ้ไวรัสเนี้ยบางตัว
มันก็สามารถแพร่จากค้างคาวสู่คนได้
แล้วพอมันแพร่มาเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นไวรัสใหม่อีก
มีการแบบเอาขยายพันธุกลายพันธุ์อะไรมา
แล้วเกิดกลายเป็นโรคระบาดขึ้นมาอีก
ยังไม่เข็ดกันอีกเหรอหมอแหลปบอกแบบนี้เลย
เขาบอกว่าถึงคุณจะบอกว่าคุณกินสุกก็จริง

จังหวะนั้นคุณจะรู้ได้ไงว่าเชื้อโรคไม่โดนตัวเองแล้ว
เพราะว่าไวรัสเนี่ยมันจะสะสมอยู่ทั้งในเลือดน้ำลายแล้วก็เครื่องใน
สมมุติจังหวะจับมาจากถ้ำก็ดี
เอามาฆ่าเอามาชำแหละเอามาทำกับข้าวประกอบอาหารก็ดี
คุณไปจับมาแล้วเนี่ยเผลอจับหน้าจับตาโดยลืมตัวสูดดมโดนแผล
แค่นั้นไวรัสก็เข้าแล้วแล้วคุณก็ติดโรคได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเลิกเถอะค่ะ

มันไม่ใช่สัตว์ที่เป็นของกินอยู่แล้วตั้งแต่แรก
คือที่อยู่ก็ไม่ใช่จะหยิบไปหามาง่ายเนอะ
อุตสาหะกันเนี่ยเข้าไปในถ้ำค้างคาว
สาวชาวไทยเลยนะ ใช่เอาไปต้มซุป กิน น่ะแล้วก่อนหน้า ที่กิน โชว์น่ะ
ฉีกกินเลยนั่นก็ที่ไทยเหมือนกัน
แล้วพอเถอะค่ะ มันใช่เรื่องที่จะต้องกินแบบค้างคาวอะ

เออมันคือเดี๋ยวนี้เหมือนคนก็พยายามหาคอนเทนต์เอางี้ดีกว่า

เพื่อที่จะแบบสั่งรายได้สั่งตัวตนสั่งหยอดไลค์สั่งหยอดวิว
แต่บางทีมันก็ต้องมีขอบเขตบ้างการทำคอนเทนต์
เราเห็นคนที่ทำคอนเทนต์หลายๆคนเสียชีวิตจากการทำอะไรที่
ไม่ควรจะทำแบบนี้เยอะแยะนะดังนั้นก็ต้องเป็นอุทาหรณ์กันไปใช่ค่ะ
คือมันไม่คุ้มกัน อันนี้คงแบบว่ามาทำตอนฮาโลวีนใช่ไหม
น่าจะแบบช่วงเทศกาลฮาโลวีน ใช่ค่ะแต่ก็ไม่คุ้มกันไงเนาะ
ไปไปเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
โทน Intensive Botany Serum เซรั่มลดเลือนริ้วรอย

เขาบอกว่าหลุดข้อมูลอัปเดตงานแต่งพระเอกญี่ปุ่นกับน้องแซลมอน

ใกล้เข้ามาทุกทีกับข่าวดีของพระเอกนางเอกเบอร์ใหญ่

จะอัปเดตจากคนใกล้ชิดพระเอกญี่ปุ่น

ขอแต่งงานกับน้องแซลมอนก็นอเวย์ไงลูก
โดยสั่งทำแหวนเพชรหนักห้ากรัฐเตรียมพร้อมแล้ว
งานนี้แฟนคลับเตรียมเฮเพราะรอกันมานาน
ในที่สุดคู่พระเอกญี่ปุ่นกับนางเอกแซลมอน
ก็รักมั่นคงเตรียมวิวาสมรสกันแล้ว

มีข่าวว่าสองคนเขาใกล้จะขอกันแต่งงานจริง

มันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วอย่างเงี้ย แต่ที่ เออ
เขาก็ต้องแต่งกันในอนาคตแหละ

อยากจะให้ถึงวันนั้นแล้วที่แบบ
ขอเขาแต่งงานอะไรอย่างนี้ อายุเขาเท่าไหร่กันละ
ใช่เราอยู่ในยุคที่ตั้งแต่เขาสิบสิบต้นสิบเก้ายี่สิบอะ สิบเจ็ดฉันเห็น

แล้วยังแบบว่าขับรถไปสัมภาษณ์เขาที่พัทยา
ตั้งแต่ยายาแบบเดินแบบกับพี่ตืออะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกว่าเชียร์คู่นี้เลยล่ะ

เมื่อไหร่ที่ขอเราก็เฮเลยเท่านั้นแหละ
หนูก็อยู่พอรุ่นเดียวกับหนูเข้าวงการอะ
ตอนเป็นนักข่าวแรกก็เจอณเดชน์
ถือแบบของแล้วก็นั่งเป็นแบบ

ค่าตัวตอนนั้นเหมือนน้องว่าห้าพันมั้ง

ก็นั่นน่ะจนถึงวันนี้สามสิบแล้วแม่
โอ้โหอายุสามสิบเร็วเนอะ ก็แม่ก็สี่สิบกว่าแล้วนะ

กว่า อืม เร็วมากเลยคนเราหลังจากยี่สิบห้า เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ
เหมือนกับพริบตาเดียวนะมันหมดเวลาแล้ว หนูว่าหยุดอยู่ที่ยี่ห้าหนูว่าหยุดอยู่ที่ยี่ห้า

มาศค่ะ นางตะเคียนเออเจอหล่อนเหมือนตอนตะเคียนที่เขาชอบจมน้ำ ตะเคียนต้องใส่สีเขียว นี่ก็พยายาม
เอ๊ะไม่มีใครเห็นเป็นนางนพมาศ แต่ปีนี้เห็นหลายคน

แบบใส่ชุดนางนพมาศอะไรจะต้องตีกระบังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันปีนี้เป็นเทรนด์แบบนี้ ก็เป็นเทรนด์

หรือจะเป็นหนูน้อยนพมาศไหมคะแองจี้

ต้องเอาลูกแต่งตัวเป็นนางนพมาศ
โรงเรียนเขาเน้นให้แบบไปลอยกระทงไง

จริงต้องบอกว่าเราแบบเห็นทายาทซุปตา
ออกมาแต่งชุดไทยน่ารักกันแบบว่ามากมายเลย
ยวเป็นหนูน้อยนพมาศดูภาพกันได้นี่น้องมายูเห็นไหมคะ มายูเนี่ยน้องมะลิ ก็มี น้องมายูสาวนะแม่ ก็ดู พ่อเขาต้องห่วงเวอร์ เป็นสาวแล้วอะ ห่วงสิ เพิ่งผ่านวันเกิดเขาไปป่ะ

ใช่ใช่ยูมะลิไทก้า

เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างสีสันให้กับเด็กด้วยนะ

ลูกพี่มอสโตเป็นสาวแล้วนะ

มีวันซ้อมกับวันจริงด้วยเห็นไหม

อันนี้สี่อนี่บ้านของบ้านพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลพี่จูน นะ
ลูกป๋อนี่แหละน่าจับตามอง

จมูกตามาตั้งแต่เด็กเลยเนาะ เนาะ แบบชัดมาเลย

หันไปถามเลยอะเพราะว่าแบบเห็นภาพเด็กๆใส่ ไม่เคยเลย

พี่ใส่คนจะไปดูกันถล่มทลายเลย

ขนาดหอแต๋วแตกก็ไม่เคยใส่นะ

ชุดอะไรนะหอแต๋วแตก เขาเป็นชุดมันแบบ

อย่าคิดเลยมันจะไม่เกิดขึ้นเลย ใช่ มันจะเหมือนคุณทา
รอกันกระหึ่มไม่เว้นแม้แต่ที่ต่างประเทศ
เบลล่ารานีไปออกอีเวนท์ที่ประเทศเพื่อนบ้านเราที่กัมพูชา

เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยมารอต้อนรับกันเยอะมากเลยนะคะ
ซึ่งคุณเบลล่าเองเขาก็มีการโพสต์ภาพนี่เห็นไหมให้ดูภาพนี้
คือแฟนคลับมารอเยอะมากก็ต้องมีบริการคอยดูแลนิดนึงอะนะคะ

เนาะเออเนี่ยดูสิห้างแตกของจริงเลยอะ

วันนี้ก็มีงานของใครนะนางเอกนั้นน่ะ
ใครอะที่ดังอะที่โพลิพัสลงใช่ไหม
ใช่ที่ที่เขาเพิ่งมาแล้วก็ เออ เนี่ยเดี๋ยวขอดู

ไงเราก็ต้องส่งดาราเราออกเพื่อนบ้านบ้างไหม

แต่เขาชอบนี่เขาชอบดาราบ้านเราใช่ไหม
เขาดูละครไทยก็ดูทีวีไทยเลยแหละ

ไปเลยค่ะ หนูไปได้ หนู ไปโชว์ตัวได้ไหมคะ คาสิโนเพื่อนคุณแม่ วันนี้ตีรถ
รับหนูไหมฮะคาซิโนเพื่อนคุณแม่มีอยู่ไปถึงตรงหนองคายก็ถึงแล้วเธอ

ไปกดสล็อต แล้วใส่ชุดนี้ไปนะแล้วไปยืนกดสล็อตอยู่
ไปพักสักครู่นึงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมา
หรือว่าคุณจะออกเบรก ที่หันมามองหน้าแล้วเหนื่อย ออกเบรกค่ะแองจี้ ออกเบรกต้องอยู่ให้นางออกเบรกเอามาขูดเลขเลยค่ะ มาขูดเลขเลยค่ะ
คนบอกว่าเป็นนางนพมาศนะคะไม่ใช่นางตะเคียนค่ะ
สวยมากสวยจึ้งมาก
ไปดูเรื่องราวของผู้ช่วยผู้กำกับซีรีส์วายที่กระทำอนาจารย์เด็กชายวัย สิบห้า นะคะ

ก็คือหลังจากที่ลองบทโทษนะคะ ปัญญาอ่อน
เออก็คือพาเด็กมาแคสติ้งซีรีส์วายใช่ไหมคะ
ก็ปรากฏว่าก็ไปตรวจพบสารคัดหลังในรถ

ส่วนผู้ต้องหาก็อย่างที่บอกไปเขาอ้างว่าเขาเอามาแคสติ้งเพื่อ ลองบทเท่านั้น
แล้ว ใช้คำว่าลองบทไง บทอะไร

นี่ไงคะ เวลาเขา casting มันก็ casting มันไม่ต้องมานั่งทำอะไรที่มันจริงขนาดนั้นไงไม่ใช่เรื่อง นี่ลองที่ไหน หรือไปทำวงการบันเทิง
เรามีโอกาสเลือกดารานะอันนี้พูดแบบจากใจเลยนะ

ไอ้เด็กทำงานมันก็ต้องแบ่งเอาไว้บ้างอะ

ถ้าสมมุติก็ไปแจ้งตำรวจจับแล้วอายอะ

ก็เป็นบริษัทที่ผลิตรายการโทรทัศน์ซีรีส์ต่างนานา

ก็คือตามที่เราเห็นปรากฏในสื่อกันมา

เป็นพนักงานของบริษัทจริง ในตำแหน่งผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ และเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดหา

สองไอ้พฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล

เขาบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมนั้น
ข้อที่สามบอกพฤติกรรมดังกล่าวเป็นพฤติกรรมที่เสื่อมเสียร้ายแรง
แล้วก็มีผลกระทบต่อสังคมมาก
บริษัทก็เลยมีคำสั่งให้พนักงานคนนี้ก็คือนายระวิพลพุ่มเรือง
ไว้ก่อนจนกว่าคดีจะถึงที่สุด
ให้พักงานพักงานไว้ก่อนเลยนะคะ
หากได้รับคำตัดสินว่ามีความผิดจริงบริษัทจะลงโทษด้วยการไล่ออก

ข้อที่สี่ บริษัทจะอำนวยความสะดวก
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานในการสืบสวนสอบสวนคดีอย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนข้อที่ห้าบอกว่าตามมาตรฐานการคัดเลือกนักแสดงของบริษัท

ผู้ที่ได้รับการติดต่อทุกคนจะถูกนัดหมายไป
เพราะว่าตามภาพเนี่ยคือคนนี้เขาไปที่อื่นนัดออกไปที่อื่น

บริษัทไม่ได้มีการมอบหมายให้บุคคลอื่นใด
หรือว่าหน่วยงานอื่นใดทำการคัดเลือกนักแสดงของบริษัทนอกสถานที่
แต่บางคนเขาแอบอ้างไงเนี่ยอุ้ยคุณมดดำมาที่ผับเนี่ย
ไปเดินโชว์ตัวให้คุณมดดำดูหน่อยอยากเป็นสังกัดพี่มดดำไหมล่ะอย่างนี้
อ๋อใช่ที่พี่มดเคยโดนแอบอ้างก่อนที่เป็น
มีบางทีแบบเด็กก็โทรมาถามว่าจริงหรือเปล่าว่าไม่จริง

ถ้าเดินให้พี่มดดำดูเขาเดินที่บ้าน

จริงอย่าไปเล่นกับความรู้สึกของเด็กอะ
เพราะเขาอะตอนนี้ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยไอ้
ซีรีส์วายเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนเยอะนะ

ทุกวันนี้ซีรีส์วายมันสามารถสร้างเด็กให้แบบดัง
อย่าเอาแบบอาชีพการงานไปเสี่ยงอะ

ถ้าหิวก็ไปหาที่อื่นเอา

ถึงเวลาปุ๊บมันเสียหายจริง

ในเมื่อเราต้องการจะทำสังคมให้มันเท่าเทียมกัน

ชัดเจน ปรบมือให้ไอดอลค่ะ นะ
ไม่ได้ไอดอลแต่แบบความรู้สึกจริง

ซึ่งเพิ่งจบไปนะเขาเพิ่งมาแฟนมีตที่บ้านเราไปเป็น
ซึ่งเขาบอกว่าในงานเนี่ยเป็นที่ฮือฮามาก
เพราะว่าทนายอูยองอูของเราน่าจะซ้อมภาษาไทยมาเป็นอย่างดี
ข้างหน้าเห็นอื่นบินไหมคะข้างหลังเห็นอื่นบินไหมคะขอบคุณค่ะ

พูดภาษาไทยทั้งหมดเลยค่ะรัวมาแบบ

นอกจากรัวภาษาไทยแล้วยังมีสเต็ปการแดนส์
เจออึนบินหน่อยเต้นเพลงชัดดาวน์
แฟนชอบมากเลยบอกโอ้โหจัดเต็มจริง นะ
เอาละยังพอมีเวลาอีกหนึ่งนาทีนะฮะ
สำหรับนักร้องสาวหัวจะปวด
เมื่อแฟนนุ่มพังงานแต่งงานว่านฉายกับน้องอาย
แล้วคนคนนั้นคือใครรู้ไหมคะ
เด่นคุณค่ะเด่นคุณกลายเป็นไฮไลท์ในงานแต่งงานเลยฮะของอายกมลเนธกับว่านไฉเนี่ย
ซึ่งซีนโยนดอกไม้นี่

มีแต่ทำให้ตรูเนี่ยขายที่หน้าไม่หยุด
ขอโทษนะคุณอายแล้วก็พี่ว่านชัยด้วยนะคะ
ขอโทษทุกคนในงานด้วยจะพยายามคุมความประพฤติ

นี่ สุดท้ายขอโทษเจ้าเจ๊แพร่ด้วยนะคะ
เจ๊อยู่ดีก็ปากแตกกลับบ้าน

มันไม่ได้อยากได้ดอกไม้งานแต่งหรอกค่ะ
มันอยากได้โทรศัพท์ที่เขาเอามาแจกกับดอกไม้

ขอบคุณพี่เจ้าของคลิปด้วยนะคะแต่งที่บ้านว่านฉาย

ล้มเหรอ ไม่ก็เมื่อกี้เขากระโจนไปแล้วไปกระแทก โอ้ยตาย โอ้เอ้ย
ถูกว่าคุณเอ๋ย ตาย

เนาะเอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา